ที่จังหวัดบุรีรำค่ะผู้ชายคนหนึ่งออกไปตกปลา
เขายืนยันว่าเขาตกปลาตรงนี้เกือบทุกวันแล้วก็ย้ำว่าเมื่อวานก็มา
แต่วันนี้มาเจอสิ่งที่มันแปลกกว่าเมื่อวานเขาบอกว่าเขาไปเจอห่อผ้าสีแดง
เป็นจุกไว้แบบนี้นะและจุกที่มัดมัดไว้เนี่ย
มัดด้วยสายสีเป็นอันนี้แดงแบบนี้
เขาบอกว่ามันมัดไว้ด้วยสายสินและแถมปิดยันท้าเวสสุวรรณ
จมอยู่ขอบสระแบบนี้ ข้างในมันมีอะไรหรือเปล่า
มีกระดูกคนไหมหรือเป็นศพเด็กเขาก็สงสัยไม่กล้าหยิบขึ้นมาค่ะ
แจ้งกู้ภัยกู้ภัยก็มาเนี่ยนะคะผู้ชายคนนี้ค่ะ
ชื่อว่าในนิคมชุนรำเขาบอกว่าเขาไปวางเบ็ดตกปลาที่สระน้ำหลังโรงพยาบาลนางรองจังหวัดบุรีรัมย์
แล้วก็ไปเห็นห่อผ้าสีแดงแดงเขาย้ำว่าเมื่อวานเขาก็มาตรงจุดนี้แหละ
จุดเดียวกันแต่ไม่เห็นห่อผ้านี้วันนี้มาอีกทีเห็นแล้ว
แสดงว่าน่าจะมีคนเอามาวางไว้ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่แหละ
ฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
เจอเลยเห็นเป็นถุงสีแดงๆแล้วก็ผูกผ้ายันอยู่ เราก็เลยแท่งไอ้โทรแจ้งไอ้อะไรมูลมูลนิธิปอเต็กตึงให้เขาเข้ามาดู ไม่รู้มันคืออะไร แจ้งกู้ภัยกู้ภัยก็ต้องมาแม้ว่าจะเห็นเป็นผ้าห่อแดงๆเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะคะ

ความสงสัยให้กับชาวบ้านลงไปหยิบประคองกันขึ้นมาแบบนี้
แกะออกมาเป็นศพเด็กหรือเปล่าเป็นกระดูกหรือเปล่า
ปรากฏว่าเนี่ยแกะออกมาเป็นทูบค่ะ
อยู่ในนั้นมีทูบหนึ่งกำมีเทียนสีเหลืองเล่มเล็ก
สิบเล่มมีดอกไม้มีเงินเหรียญบาทสิบบาท
แล้วก็มะนาวผ่าครึ่งลูกหนึ่งเนี่ยปรากฏออกมาเป็นแบบเนี้ย
ตำรวจและกู้ภัยค่ะเขาก็เลยตัดสินใจห่อกลับคืน
และทำยังไงต่อเอาโยนลงไปในน้ำเหมือนเดิมด้วยนะคะ
เพื่อให้หายสงสัยชาวบ้านก็โทรศัพท์โทรศัพท์ไปสอบถามพระครูประหลัด
วิชาญธรรมโชโคจากวัดป่าโคกปราศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อ
เกี่ยวกับเรื่องของผ้าแดงเกี่ยวกับเรื่องทำไมจะต้องเอาทูบ
เอาเทียนเอามะนาวมาห่อผ้าแดงหลวงพ่อบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อาจจะเป็นการห่อสะกดวิญญาณที่ถูกฆาตกรรมใช้มะนาวแบบนี้
ใช้ผ้ายันปิดธาตุทวารไม่ให้ออกไปไหนไม่ให้จิตออกไปไหน
จะได้ไม่ออกมาบอกคนอื่นว่าตัวเองถูกใครฆ่าถูกใครกระทำ
อันนี้หลวงพ่ออธิบายนะก็เป็นความเชื่อเนี่ยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งกรณีมีคนเล่นคุณสัยเนี่ยเขาบอกว่ากรณีแบบนี้
บุคคลที่เสียชีวิตทายาทจะทำพิธีแบบนี้เพื่อไม่ให้ศัยศาสตร์เข้าตัวญาติพี่น้องหรือทายาท
โดยใช้มะนาวซึ่งเป็นความเชื่อว่าช่วยให้คุณสัยจืดจางเป็นการสะกดวิญญาณ
จากเหตุการณ์นี้ ชาวบ้านวิพากษ์วิจารณ์ต่างนานานะคะ
ซึ่งยังไม่ทราบว่าใครเป็นคนเอาห่อผ้าปริศนานี้มาทิ้งในสระน้ำค่ะ
แต่ก็นี่แหละความเชื่อมีสองอย่างด้วยกันอย่างที่เล่าให้ฟังไปนะคะ